เอามาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะยิ้มกันบ้างนะคะ
กับความสวยความงามนะคะปีที่แล้วเมาส์นิดนึง
ราม่ากันมากมากนะคะจะประกวดอยู่แล้ว
ท้ายที่สุดยังไม่รู้เลยว่าใครจะจัดแต่ปีนี้การันตีเลยว่าไม่มีดราม่าแน่นอนนะคะ
ศกาลนางงามกลับมาแล้วค่ะแวดวงขาอ่อนคึกคักกันแน่นะคะ
ในการจัดการประกวดและเอาไปเต็มเลยนะคะ
ปีไม่ต้องมีความวุ่นวายใดๆอีกแถลงข่าวไปเรียบร้อยเมื่อวานนี้ค่ะก็ขนมาเลยนะทีมนางงาม เอ็ม ยู ที รุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นน้องนิ้งโสวิดา
และเปิดตัวพี่ลูกเกดเมธินีค่ะในฐานะหัวหน้าทีมในการเทรนด์นางงามปีนี้อีกด้วย
แล้วก็ยังมีความพิเศษที่เตรียมจัดเต็มให้ได้ตื่นเต้นตื่นตา
โดยเฉพาะเรื่องของเงินรางวัลนี้แบบโอ้โหอาหาอย่างแน่นอนค่ะ
สิบกว่าล้านเลย สิบกว่าล้านแน่ๆจะเอาไปฟังกันหน่อยจ้า
แต่หลักการการจัดวิธีการไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดวิธีการเก็บภาพ
เงินรางวัลก็มากกว่านะครับ
รถยนต์ที่เราให้นี่รถยนต์ระดับ Luxury นะครับ
เราจะเอาเข้ามาเจรนัยอยู่ใกล้ชิดเรา
อยากจะบอกว่าสปอนเซอร์ที่น่ารักของเรานะคะ
เขาก็ เห็นด้วยกับทีมของพวกเราว่า
ในเมื่อเราทุ่มเททุ่มใจกันขนาดนี้นะคะ
ทุ่มด้วย เขาทุ่มด้วยค่ะ มันคือระดับโลกแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้มาเล่นแน่นอนค่ะ
คือประสบการณ์ทั้งหมดกว่า ยี่สิบห้า ปีของเกด
เราพร้อมเป้าหมายเราเป้าหมายเดียวกันค่ะ
คือเอามงกุฎที่สามกลับมาเมืองไทยให้ได้ค่ะ
นี่อยากไปสมัครจังเลยอะค่ะ สุดยอดเลยจริงๆนะคะ
บอกเลยว่าเห็นถึงความกระหายมงของผู้จัดทุกคนเลยนะ
ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้าไปได้ที่เว็บเพจของนางงามเขานะคะ
รับสมัครช่วงเดือนมิถุนายนนี้แหละค่ะสมัครออนไลน์ได้
เห็นว่ารางวัลรวมปีนี้หลักสิบล้านเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็ยังมีที่อยู่อาศัยคอนโดมิเนียมอีกมากมายนะคะ